วันนี้จับตามองไปที่พักพลังประชารัฐนะครับ
หลังจากก่อนหน้านั้นมีการเทียบเชิญพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ

จะให้ขึ้นนั่งแท่นเป็นหัวหน้าพักพลังประชารัฐ
ก่อนหน้านั้นผู้สิทธิ์ข่าวถามพลเอกประวิทย์ว่า

ผู้สื่อข่าวถามว่าจะประกาศอย่างเป็นทางการในการประชุมใหญ่

วันนี้ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนช่วงบ่ายหรือเปล่า
ก็พลเอกประวิทย์บอกก็ใช่แล้ว
ก็แล้วแต่สมาชิกก็ต้องจับตามองไป
เมืองทองธานีจะมีการประชุมใหญ่สามัญ

ก็เรื่องของกรรมการบริหารพักชุดใหม่

แต่ว่าพลังเสียงส่วนใหญ่เห็นตรงกันแล้ว
ว่าหัวหน้าพักก็น่าจะเป็นพลเอกประวิทย์วงสุวรรณนะครับ
ก็จะเป็นผู้ที่มาเป็นกาวใจประสาน
กับกลุ่มกวนต่างแทนนายอุตมะสาวนายนนะครับ
ส่วนเรื่องของตำแหน่งอื่นนั้น

รักษาการรองหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐ
แล้วก็เป็นประธานคณะทำงานศึกษารายละเอียด
การแก้ไขข้อบังคับของพรรค
ประชุมใหญ่วันนี้จะเป็นไปด้วยความเรียบร้อย โดยกรรมการบริหารพรรคจะมี ยี่สิบเก้า คน จากเดิมมี สามสิบสี่ คนนะคุณ แต่ว่าข้อกำหนดข้อบังคับพรรคเนี่ยสามารถตั้งกรรมการบริหารได้

หรือ ยี่สิบเก้า คนแบบใหม่ก็ได้นะครับ
แล้วก็ยืนยันว่าการปรับโครงสร้างของพัก
เป็นเรื่องการปรับเปลี่ยนการบริหารงานภายในพัก

และเพื่อสนับสนุนการทำงานของนายยกรัฐมนตรี

มีรายชื่อปริมออกมาตั้งนานแล้วนะ
เปลยออกมานานแล้วเหมือนกันนะครับ
ว่า พลเอกประวิทย์ก็แน่นอนแล้วครับ
ก็ขึ้นเป็นหัวหน้าพักนะครับ
อกจากนั้นในส่วนของกรรมการบริหารพักนะครับ
ก็จะมีรองหัวหน้าพักที่กำหนดไว้สี่คน

ก็ประกอบด้วยนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ
นายสมศักดิ์เทพสุธินนายนัทพลทีพสุวรรณ
นายภัยบุญนิติตะวันนายวิรัตรัตนเศษ
นายสุชาติชมกลิ่นร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผา
แล้วก็นายพุทธิพงศ์ปุณกันรวมถึงนายสันตินะครับ
ก็จะเป็นรองหัวหน้าพักแล้วก็ผอพักนะครับ
นายทะเบียนพักและเหรันยิกก็จะมีการเปลี่ยนคนใหม่ทั้งหมดนะครับ
อันนี้ก็เป็นรายชื่อที่อาจจะมีการประกาศ

ก็ขึ้นอยู่ที่นายกรัฐมนตรีถามนายกทุกวันบ่อยครั้ง
ท่านก็ไม่ได้ตอบเรื่องนี้นะฮะ